ครับซ้ายถามไม่มีขวาถามไม่มีอ้าวเดี๋ยวกำลังประกาศตามหาเจ้าของอยู่
ลักษณะเหมือนมีเจ้าของเนาะ อาจจะหลงมาแหละผม ว่า ดูแม่ดูดีอยู่น่ะ ไปอยู่ตรงนั้นได้ไง อะ อืม
รอดแล้วอาบน้ำนะคะ